ดูเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของอากับหลาน
เขาบอกว่าอาเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
พอคลั่งแบบนี้เสร็จปุ๊บหลานซึ่งหลานเนี่ยมีอาชีพเป็นตำรวจซะด้วย
แล้วก็เลยนะคะคือเหมือนกับบอกว่าหลานเนี่ยใช้ปืนยิงอาจนเสียชีวิต
เพราะอาเนี่ยเหมือนจะเอามีดไปฟันพ่อของคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะคะที่เป็นหลานคุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยฟังแล้วมันเหมือนจะงง
ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับตัวตำรวจคนก่อเหตุมือยิงด้วย
คืออาคนนี้เนี่ยคลั่งแล้วบอกว่าถูกก็คือไปยิงถูกหลานยิงนะคะ
เสียชีวิตตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งของวันอังคารที่ยี่สิบแปดมีนาคม
ทีนี้ตำรวจสภวังสามหมอเนี่ยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหน้าบ้านหลังนี้นะคะ
ที่จังหวัดอุดรธานีก็ไปเจอกับสิบตำรวจเอกพงศกรภูเลื่อมใส
เป็นผบหมู่งานจราจรนะคะคนนี้แหละเป็นหลาน
เขาเป็นน้องชายของพ่อกระสุนเข้าที่ขาสองนัดสะโพกหนึ่งนัด
แล้วสุดท้ายเนี่ยคนเป็นอาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีกองเลือดอยู่หน้าบ้านเป็นจำนวนมาก
มีปลอกกระสุนปืนมีหัวกระสุนปืนอาวุธปืนมีดพระอีกต่างหาก
แล้วก็เป็นมีดดาบยาวประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรสองเล่ม
เป็นของคนตายนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเนี่ยตามภาพ
ตกอยู่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทางด้านของสิบตำรวจเอกพงศกรมือยิงเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่หน้าร้านขายของชำ
ก็นั่งกันอยู่กับทั้งตัวเมียเขาทั้งน้องชายเขาด้วย
แล้วร้านขายของชำร้านนี้เอาจริงเป็นร้านของเมียเขานั่นแหละ
ก็เล่าแบบนี้ว่าอาของเขาเนี่ยนายธนงคนตาย
ก็เป็นน้องของพ่อแต่เป็นน้องของพ่อแบบต่างบีดากันนะ
มาที่ร้านแล้วมาขอซื้อขนมมาขอซื้อไอศครีม

แต่อาของเขานายธนงคนนี้จ่ายมาแค่ครึ่งเดียวคือจ่ายยี่สิบ
หลังจากนั้นเนี่ยเมียเขาก็เลยต่อว่าบอกว่าอ้าวเนี่ยทำไมถึงไม่จ่ายให้ครบ
ไปมาก็เลยเกิดการท้าทายกันขึ้น
สักพักคนตายอาค่ะนายธนงขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ตัวเขาเองก็โอ้โหมันเกิดอย่างนี้บ่อยแล้ว
มาทีไรที่ร้านขายของชำจ่ายเงินไม่เคยครบ
ก็เลยเนี่ยทั้งตัวเขากับน้องชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านพ่อ
และไปบอกกับพ่อว่าพ่อ พ่อตักเตือนน้องพ่อบ้างนะ
เนี่ยอย่ามาทำแบบนี้อย่ามาติดเงิน
ตัวนายธนงเนี่ยดันตามมาที่บ้านพ่อพอดี
จังหวะนั้นนายธนงคนเป็นอาถือมีดยาวมาสองเล่ม
แล้วจะมาฟันพ่อเขาเฉยเลยมีดเนี่ยถากเข้าไปที่แขนของพ่อเขานะคะ
จนเกิดการชุนละมุนค่ะแล้วก็แย่งมีดกัน
ตัวทางด้านของ สิบตำรวจเอกพงศกรเล่าแบบนี้ว่าพ่อเขาเสียท่า
ถูกอานายธนงขึ้นคล่อมร่างค่ะแล้วเงื้อมีดจะฟันอีก
น้องชายเขาพยายามเข้าไปถีบนายธนงจนล้มแต่นายธนงลุกขึ้นแล้วจะมาฟันพ่ออีกรอบหนึ่ง
เขาเลยตัดสินใจเอาปืนยิงลงพื้นปั้ง
เพื่อที่สกัดนายธนงให้หยุด พอสิ้นเสียงปืนกลายเป็นว่า
นายธนงค่ะล้มลงไปแล้วจมกองเลือดแล้ว
ตัวเขาเองกับครอบครัวเห็นแบบนั้นรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายอาเสียชีวิต
ทางด้านของสิบตำรวจเอกพงศกรบอกแบบนี้เสียใจนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าผมไม่ยิงออกไปพ่ออาจจะถูกฟันจนเจ็บหรือพ่ออาจจะตายก็ได้
เกิดเรื่องแล้วผมก็ตั้งใจจะบวชหน้าไฟให้อาและจะไปขอขมาศพด้วย
เรื่องของคดีความก็ให้ว่ากันไปตามหลักฐานค่ะ ทีนี้ทางด้านของคนก่อเหตุสิบตำรวจเอกพงศกรนะคะ
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับเมียซึ่งเมียเขาตอนนี้จริงก็ตั้งท้องอยู่ด้วย
ประมาณสักเจ็ดเดือนละก่อนหน้านี้รับราชการตำรวจที่กรุงเทพสังกัดจราจรกลาง
เพิ่งจะย้ายกลับมาอยู่ที่สภวังสามหมอได้สักหนึ่งอาทิตย์เองเพราะเมียน่ะท้องแก่
ก็เลยอยากกลับมาดูเมีย สุดท้ายก็มาเกิดเหตุแบบนี้ก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ส่วนอานายธนงคนตายเนี่ยมีประวัติติดยาเสพติด
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลกันนะแบบนี้ว่า
คนตายชอบไปติดเงินร้านค้าในหมู่บ้านไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อของอื่นๆเป็นประจำ
แล้วทุกครั้งเนี่ยทางพ่อแม่แล้วก็ญาติจะต้องมาคอยเคลียร์ให้
ส่วนเมียของสิบตำรวจเอกพงศกรเนี่ยก็บอกนะคะคือ
เขาก็บอกว่านายธนงคนเป็นอาชอบมาก่อความวุ่นวาย
ชอบมาเอาของในร้านแล้วก็ไม่ชอบจ่ายตังค์
ติดค้างเงินเนี่ยเกือบแล้วตอนนี้ สี่พัน บาท
ที่สำคัญเคยต่อว่าไปหลายครั้งแล้วก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่
ตอนหลังพอบอกว่าเนี่ยไม่ให้ติดเงินแล้วนะ
เพราะที่ติดอยู่มันเยอะอยู่แล้ว
นายธนงคนตายชอบถือมีดมาข่มขู่
บางครั้งเคยถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันค่ะ
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
ไปดูจุดที่อาเนี่ย คนตายนายธนงถูกยิง

ยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นบางส่วน

พาทีมข่าวพาคุณภูริพัฒน์ของเราเนี่ยไปเลย
ไปชี้ไปชี้ไปดูจุดนี่นี่

แล้วยายทองบางเล่าแบบนี้ว่า

เป็นหลานนะเขาเป็นญาติพี่น้องสนิทกัน

ยายนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านเพื่อนอีกหลังนึง

ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับโวยวาย

แล้วรู้แต่ว่านายธนงไปซื้อของที่
ของเมียนายตำรวจคนนี้ติดเงินเอาไว้ไม่จ่ายก็เหมือนเดิม
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนไม่รู้ยิงอะไรแต่เดินกลับมา
เห็นนายธนงจมอยู่กับกองเลือดแล้วอยู่ที่พื้นแล้วค่ะ
เขาทะเลาะกันแล้วเขายิงปืนอยู่ตรงนู้น
ไล่มันก็เลยวิ่งขึ้นมาบ้าน อ๋อยิงปืนไล่ตรงนู้นแล้ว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

ยาเสพติดแล้วมีอาการทางประสาทเห็นรู้มาว่าไปรับการรักษานะแล้วที่ผ่านมาก็ชอบอาละวาดเป็นประจำค่ะ
ห้องห้องโวยวายคักแท้ ห้องสามสี่บาทโวยวาย บัดนี้มันก็เลยเสียง

หลานผู้นี้กับเหรนผู้ไปโรงเรียน
ทีนี้วันนี้นะคะญาติญาติมาทำการรับร่างผู้ตาย
ก็เป็นญาติทั้งฝั่งผู้ก่อเหตุเอง
เป็นญาติทั้งฝั่งของคนตายเพราะเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน

แต่ละคนบอกว่าไม่อยากให้ข้อมูลนะไม่สะดวก
ก็ขอให้ทีมข่าวออกจากพื้นที่ไปก่อน

ตอนนี้เนี่ยสอบปากคำและเก็บหลักฐานเอาไว้ทั้งหมดแล้ว

แต่ในส่วนของสิบตำรวจเอกพงศกรเนี่ยยังไงก็ต้องถูกแจ้งข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ